เป็นเรื่องราวงงของคนที่ขับรถมา
เสมือนว่าตัวเองเนี่ยไม่ผิดเลยนะฮะ

มายังไงก็ไม่รู้เหมือนกันคุณมาจากประเทศไหนคะเนี่ย

นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหน้า
กล้องที่บันทึกเอาไว้หน้ารถนะครับจุดกลับรถหน้าโรงพักหนองขาม
นี่นี่ย้อนหน้าโรงพักเลยเหรอคะอาทหารมากจริงนะครับ
นี่คือกล้องหน้ารถนะฮะโดยดาบตำรวจนเรศสังกะ
กัดโรงพักเสม็ดได้นำภาพนี้เปิดเผยบอกว่าลูกเขยเขาว่าถ่ายไว้ได้
ตอนขับรถมุ่งหน้านิคมอุตสาหกรรมปิ่นทองนะฮะรถบรรทุกสีขาวคันนี้
เห็นทะเบียนไม่ชัดวิ่งออกมาจากจุดกลับรถแล้วก็ขับสวนเลนวิ่งตรงเข้าไปเลยครับ
นะฮะแล้วก็ทำให้รถของคนที่เขาถ่ายเอาไว้ก็ต้อง
ท้องถิ่นเนี่ยดำเนินคดีกับคนขับรถบรรทุกคันนี้หน่อย
เพื่อไม่ให้ไปทำพฤติกรรมแบบนี้อีกเพราะว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้
นะครับแน่นอนชาวเน็ตก็โอ้โหวิจารณ์มากมายเหลือเกินนะครับ
ว่าไม่ควรทำแบบนี้เนอะย้อนสอนแถมขับไปที่เลนกลางด้วยนะครับ